ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความ
รักความสามัคคีของคนในครอบครัว
เพียงทำให้ได้แค่สี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต
อาชีพที่เธอพยายามวิ่งหนีมาโดยตลอดครับ
เพราะซ้ำกรรมซัดเธอยังประสบอุบัติเหตุที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอเข้มแข็งและลุกขึ้นเผชิญหน้ากับชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลง
นั่นก็คือครอบครัว

ชื่อสุมาลีกาบทองนะคะ ชื่อสุค่ะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเกษตรกรค่ะ
เดิมมีอาชีพเป็นพนักงานโรงงานค่ะ จนพ่อไม่สบาย
ไม่มีคนทำแล้วก็แม่เราต้องดูเด็ก
ก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน
เราก็ต้องจบชีวิตพนักงาน

กลัวตากแดด กลัวร้อน กลัวเหนื่อย กลัวขาดทุน
แต่แฟนน่ะบอกกับเราว่าถ้าเรามีสองมือเราน่าจะทำได้ พี่จะอยู่ข้างๆเรา
บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด คนค่ะ คนแรกเป็นสุเองค่ะ
คนที่สองเป็นแฟนสุแล้วก็แม่ พ่อ
มียายอีกคนนึงค่ะ มีเด็กทั้งหมดสามคนค่ะ
ก็มีลูกชายโส แล้วก็เด็กๆสองคนเป็นหลาน
ทำเกษตรปีแรกเราก็เลือกจะมาเลี้ยงวัว แล้วก็ขอลูกหมูเขามาเลี้ยง
ถ้าเกิดขายเนื้อได้เราก็มีรายได้มาอีกทางหนึ่ง เริ่มเป็นหนี้สินจากการลงทุน
จากคนที่ทำงานเลี้ยงตัวเองได้กลายเป็นหนี้สินแล้วค่ะ
แล้วกลายเป็นเราที่ไม่มีรายได้ที่แน่นอน
ที่ที่พ่อทำอยู่มันต้องไม่พอกับชีวิตทั้งแปดชีวิตแล้วค่ะ

การทำเพิ่มของเราล้มค่ะ พืชที่อยู่ในไร่พ่อ
เสียหายทั้งหมด กลายเป็นว่าทุกวันนี้เราแบกหนี้สินแล้ว สามแสน บาท
เขาแอบร้องไห้ทุกวันเพราะว่าเงินหมุนเวียนไม่พอ

เราเริ่มไม่ไหวกับที่เราเป็นอยู่แล้วอะค่ะไม่ทำแล้วเราจะกลับไปทำงาน
แล้วก็เริ่มทะเลาะกัน พ่อแม่แก่แล้วไม่ดูแล
ใครจะดูแล จะไปก็ไปเลย ไม่ห่วงพ่อแม่ไง
เขาทิ้งพ่อแม่เราไม่ได้ ทิ้งลูกทิ้งเรา ทิ้งครอบครัวเราไม่ได้

วันหนึ่งก็ทำงานในไร่ด้วย แฟนก็ไปตัดข้าวโพดค่ะ
พอไปตัดข้าวโพดกลับมาแล้วเนี่ยเอาข้าวโพดที่เหลือจากการขายฝักเนี่ยมาใส่แล้วก็บด
วันนั้นเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมเราบดอยู่ดีๆ
ฟันของเครื่องอะมันดึงถุงมือเราเข้าไปค่ะ
พอมันเข้าไปเสร็จแล้ว นิ้วนากับนิ้วก้อยขาดไปเลย
เราก็ไปโรงพยาบาล
คือตอนนั้นไปโรงพยาบาลก็รักษาเป็นเดือน มาพักฟื้นที่บ้านก็ยังไม่หายดีค่ะ
ก็คือแฟนจะต้องมาดูแลเราแล้วใครจะไปทำไร่ไม่มีแล้วค่ะ
กลายเป็นเราใช่ไหมที่เป็นภาระ เธอทำคนเดียวไม่ได้ไม่พอ
เธอไปทำให้คนในครอบครัวทำไม่ได้อีกความรู้สึกมันแย่มากกว่าเป็นร้อยเท่า
ผมรู้สึกเสียใจมากสงสารเขาสงสารเขามาก
เหมือนว่าเป็นเพราะเราทำให้เขาเจ็บตัวทำให้เขานิ้วขาด
ถ้าเขาทำที่อื่นเขาก็ไม่ต้องมาอย่างนี้ครับ
มันไม่ได้แค่หมดความหวังอะค่ะมันไม่มีแรงด้วย แรงเราทำต่อไม่ได้
เสียใจทุกวันเสียดายทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
พอคิดว่าเราเป็นภาระทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง
แม่ แม่ไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยวหนูจะเป็นมือซ้ายให้แม่เอง
ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็งแล้วแหละในเมื่อเขารักเราขนาดนี้
ผมก็จะพยายามช่วยพ่อกับแม่ทำงาน
เผื่อผมเป็นอะไรไปก็จะให้เขาดูแลของเขากันเอง
แยก ไม่เป็นไรเนาะ
มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ
ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร
ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล
ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดท
เราสงสารเด็กเราไม่น่าจะมีกำลังพอที่จะให้เขาเรียน
ถ้ามีเงินก้อนหนึ่งหนูจะเอาเงินก้อนใช้หนี้

ดูแลเด็กๆทั้งสามคนที่หนูดูแลอยู่

ครอบครัวของคุณสุจากจังหวัด

เห็นบอกว่าพ่อนรงค์เนี่ยขอพูดถึงคุณพ่อหน่อย

คุณพ่อนี้นะครับก็ไม่ธรรมดาเลยนะ
เห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ ปลูกฝังลูกในเรื่องสำนึกรักบ้านเกิดด้วย
เติบโตมาจากครอบครัวที่เป็นอาชีพเกษตรกร
เพราะว่ามันคือชีวิตของครอบครัวเรา
ตอนนั้นได้ยินในความรู้สึกผมถามจริงว่ามันแย้งกับความรู้สึกเราเลย

มากเพราะเราก็มองว่าเราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวย
และเรามีความเชื่อว่าไม่มีใครอยากอยู่กับความไม่รวยอย่างนี้ค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำออกมาได้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ

จบมปลายค่ะ จบมปลายแล้วก็ไปทำงานที่สิงห์บุรีเลย

ทำโรงงานค่ะทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์
แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้สู่ต้องออกจากงานครับ
พ่อไม่สบายเป็นปอดอักเสบกับตับอักเสบค่ะอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนค่ะ
ระหว่างที่อยู่เป็นเดือนเนี่ยมันรวนหมดแล้วในบ้านค่ะ
แม่ต้องดูแลเด็กๆของในไร่แล้วก็ต้องเฝ้าเขา
เพราะว่าเขามีภาวะที่จะติดเชื้อในกระแสเลือด

มีอยู่ครั้ง หนึ่งพี่เอเขา บอกว่า แม่มึงไม่ต้องไม่ต้องกลัวแล้วนะเราจำเป็นก็ต้องอยู่

แล้วก็ไม่มีใครรู้ทุกเรื่อง

เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราไหวแค่ไหนเรายังไงแล้ว
มีพลังที่จะสู้แล้ววิกฤตมาเกิดขึ้นตรงไหนอีก
เราวางระบบว่าถ้าสัตว์อยู่ในหน้าแล้งค่ะ
จะผอมเดี๋ยวมันไม่ได้ราคาหรือผสมติดยากอะไรเงี้ยก็
ทำอาหารสัตว์เองก็ บดข้าวโพดค่ะ
แล้ววันนั้นฝักมันติดฝักมันติดกับใบตีค่ะ
แล้วมันก็ดึงถุงมือหนูเข้าไป
พอเรามือขวาเราจับต้นจากกองมามือซ้ายเราก็ดันเข้าเครื่อง
แล้ว เพราะว่าเครื่องเนี่ยจริงแล้วนะครับ
ถ้าเป็นเครื่องที่มาตรฐานมันจะต้องมีมันจะต้องมีตัวกัน
ที่มันไม่มีตัวกันเนี่ยก็คือเอ็มอะไปรับจ้าง
เอ็มเป็นคนทำขึ้นเองเอ็มไปรับจ้างบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำให้นะพี่

เราจำเป็นต้องใช้จริงๆใช้ก่อน
แล้วพอมันคืนกลับมาเนี่ย

แล้วสุไปอยู่โรงพยาบาลแล้วพี่เอกรู้ข่าวได้ยังไง?

มันก็ไม่อยากสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาครับ
รู้สึกผิดที่สร้างขึ้นมา

ก็บอกกับเขาบอกเขาว่าไม่ใช่ความผิดของเอ็ม
คืออุบัติเหตุค่ะต่อให้คุณอยู่ที่ไหนมันก็เกิด

ไม่ต้องโทษตัวเองแล้วนะ ได้ยินแล้วนะพี่เอกนะแล้วไม่ต้องร้องไห้ นะ เข้มแข็งพี่เอ็มด้วยนะ ใช่ ครับ

คนนี้นะครับไม่ใช่แต่แค่เป็นกำลังใจเป็นมือซ้ายให้แม่เท่านั้น
แต่ตอนนี้เป็นทั้งมือขวาเป็นทั้งขาเป็นทั้งกำลังเป็นหมดเลย

คิดว่ามันหนักเกินไปไหมสำหรับเด็กวัยเรียนอย่างเรา
ไม่หนักครับ อดทนกว่าคนอื่นได้ครับ ยังไงคนอื่นก็ต้องเจอแบบผมอยู่ดีครับ
ยายรัฐยายเป็นแม่ของพี่สุค่ะยายห่วงอะไรในตัวลูกสุคนนี้มั่งครับ
อย่าไปมองคนที่เขามีกว่าเรา แล้วเราจะท้อในชีวิต
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่มีเหมือนเขาเราก็จะคิดว่าทำไมเราไม่มีเหมือนเขา
เนี่ย นี่คือคำสอนนะครับของพ่อแม่ คำที่หลุดไปจากปากพ่อแม่นะครับนั่นคือ
คำสอนดี อะมาถึงเป้าหมายชีวิตของเราบ้าง
ที่ต้องมาเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับจริงแล้ววิกฤตที่มันทำให้เราทุกข์
ไม่สบายใจเลยคือเรื่องอะไร?
กลัวไม่มีเงินใช้หนี้อะพี่เอหนี้ที่เราเอามาลงทุนนะคะ
เพราะว่าตอนที่ตอนที่หนูเจ็บมันกำลังไปได้บ้างแล้ว
แล้วก็เงินที่จะใช้ในชีวิตประจำวันยังไปหาหมอ แล้วก็เด็กๆที่ไปโรงเรียน
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตคุณจะนำทุนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ
ปีละสามหมื่นบาท เฉพาะดอกเบี้ย
เฉพาะดอกนะครับอะเดี๋ยว

นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องตอบโจทย์สี่ข้อ เราก็ภาวนาว่าขอให้ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดในวันนี้

คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะต้องเผชิญกับวิกฤตในชีวิตนะครับ
ทำให้ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไป แต่นอกจากกำลังใจที่ได้รับจากครอบครัว
กำลังใจที่มอบให้ตัวเองนี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ถ้าเรามีกำลังใจที่ดีเราก็สามารถที่จะลุกขึ้น
แล้วก็ยืนสู้แล้วก็เดินต่อได้เร็วช่วงหน้าครับ
เรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณสุจากจังหวัดนครสวรรค์
ให้พิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
แพ็ค กล่องเล็กสิบห้ากล่องใส่ในกล่องใหญ่หนึ่งกล่อง
แพ็คปิดให้เสร็จภายในเวลาสองนาทีครับ ถ้าพร้อมแล้ว
กล่องเล็กสิบห้ากล่องเล็กสิบห้า